เนี่ยวันนี้ก็จะมีคนเล่นน้ำสงกรานกันแล้ว

ตามจุดต่างแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่ามีโควิดนะ
ก็เปลี่ยนวิธีการนิดนึงเพื่อความปลอดภัย

มือกันหน่อยนะฮะแล้วก็อยู่ดีมีสุข

เปลี่ยนจากน้ำธรรมดาเป็นแอลกอฮอลไปก่อนช่วง
แต่ต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะอย่าไปใกล้จนเกินไป

ในวันสงกรานต์เนี่ยนะคะนอกจากกฎหมายที่ออกมาก่อนหน้านี้
ทั้งเรื่องของการห้ามรวมกลุ่มการเว้นระยะทางสังคม
จำหน่ายสุราอะไรต่างเนี่ย
ทางรองอธิบดีกรมอนามัยเขาก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่
บอกว่ามีสามเสี่ยงด้วยกันที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์

เล่าให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะคะเสี่ยงแรกค่ะ
คือเรื่องของการเดินทางแบบเดิม

แต่ละคนก็ขึ้นรถบัสรถทัวร์กลับบ้าน

ตอนนี้แม้ว่าบางคนจะมีรถไงก็คิด
ฉันมีรถฉันก็ไปได้นะ ฉันก็ไม่ได้ไปยุ่งกับใครนะ อย่าเลยค่ะ ท่านรองอธิบดีบอกบอกว่าอวยพรทางไกลเถอะ ครับ อืม เออเพราะระ
ทางคุณต้องแวะอยู่แล้ว ห้องน้ำห้องท่าไปจับนั่นจับนี่นะ ใช่ค่ะแล้วบางทีตัวคุณเองนั่นแหละที่นำพาโรคไปไปให้ผู้ใหญ่ที่รออยู่ที่บ้านหรือเด็กๆที่รออยู่ที่บ้าน เสี่ยงที่สองการกินเลี้ยงสังสรรค์เอาใช่อยู่
ไปห้ามจำหน่ายสุราแต่ว่าก่อนที่คำสั่งจะออกมีคนซื้อไปกักตุนไงคะ และจังหวะที่ไปกักตุนนี่แหละท่านรองอธิบดีบอกกลัวนะ ครับ

มามาบ้านฉันกักตุลมานั่งดื่มบ้านฉันนี่แหละมันจะเป็นเสียงที่สองนะ
เพราะคุณก็กลับไปรวมตัวกันอีก
สิ่งที่สามคือเรื่องกราบไหว้รดน้ำดำหัวคงเลี่ยงไม่ได้
มันเป็นประเพณีที่ดีงามของสังคมไทย
กราบไหว้ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เว้นระยะสองเมตร
กราบไกลก็กราบเหมือนกันท่านบอกแบบนี้
ช่วงสงครานนี้เป็นช่วงที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ
ที่เชื้อโควิดจะกระจายได้ง่ายถ้าใช้น้ำเชื้อไวรัส
ท่านรองอธิบดีกรมอนามัยบอกว่ามันจะอยู่ในน้ำได้ตั้ง สี่วันถึงสิบวัน
โอ้โหนานนานน่ากลัวฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
ถ้าดูจนถึงวันนี้เราสามารถจัดการเรื่องของโควิดได้ดีแล้วนะครับ
แต่สิ่งที่ต้องขอไว้นะครับก็คือท่านี้ครับ

ถ้ากาดตกเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะฮะโควิดจะกลับมาอีกนะฮะเพราะฉะนั้น
วันนี้ก็คิดว่าในช่วงสงการเป็นช่วงที่โอกาสสูงที่
โควิดจะแพร่กระจายได้ง่ายด้วยการถ้าใช้น้ำน้ำเชื้อโรคเนี่ยนะครับ
จะอยู่ได้น้ำได้นาน สี่ วันถึง สิบ วันนะครับ
ปกติถ้าอยู่ในอากาศเดี๋ยวๆก็มันก็เสียชีวิตแล้วนะครับ

ถ้าไม่ตกเมื่อไหร่ปั๊บเราก็จะสามารถลบชนะโควิดครับ
กาดห้ามตกกาดไทยต้องไม่ตก
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาประมาณห้าวันแล้ว

มันหายไปครึ่งหนึ่งบางคนอาจจะอุ๊ยดีใจออกไปนอกบ้านดีกว่า

เกี่ยวกับเรื่องของถ้าเอาถังน้ำมาตั้ง
สาดน้ำกันเองในบริเวณบ้าน

ไปถามพลตำรวจโทปิยะอุทาโยโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ย้ำเลยค่ะย้ำอีกรอบว่า
เนื่องจากอยู่ในช่วงของการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน
มีข้อบังคับหรือข้อกำหนดหลายอย่าง

ต้องไม่มั่วสุมในสถานที่ใด
สถานที่ใดบ้านคุณก็รวมในใดนี้ด้วยนะ

เล่นน้ำเช่นนี้อาจจะแพร่เชื้อได้เช่นเดียวกัน

สำหรับบทลงโทษจำคุกไม่เกินสองปี

คุ้มนะสมมุติคุณไปรวมกลุ่มหน้าบ้านสามคน

ใช่ค่ะตำรวจบอกว่า
ถ้าตำรวจเห็นปุ๊บมีสิทธิ์ดำเนินคดีได้ทันทีค่ะ

ตอนนี้กฎหมายมีข้อบังคับหลายข้อ
เข้มข้นมากแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ